แต่ว่าทีนี้ค่ะมีข้อมูลเพิ่มแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปอะค่ะว่ามีพริตตี้สาว
เคยถูกว่าจ้างให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้เลยที่บางบัวทอง
หลังเดียวกันที่ลาลาเบลไปแล้วไปก่อนหน้าวันที่ลาลาเบลไปแค่วันเดียว
เขาไปวันที่สิบสี่ต่อเนื่องเช้าวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ย อ่า เนี่ยก่อนหน้าแค่วันเดียว
เบลนี่ถูกว่าจ้างไปบ่ายวันที่สิบหกกันยา ใช่ค่ะหมายความว่าจัดปาร์ตี้ทุกวันนะเนี่ย
คริสต์นะคะเป็นนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบหกปีก็ไปให้ปากคำที่สอนอบุคโลนะคะ
และเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะคริสเนี่ยเขาบอกว่าคนชื่อคิว
เป็นคนติดต่อให้เธอไปงานปาร์ตี้ก็ไปทำหน้าที่เหมือนกับน้องลาลาเบลนี่แหละ
นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่ในบ้านส่วนในคิวคนที่จ้างเธอนั่งหลับค่ะ
เธอก็นั่งสักพักหนึ่งเธอเห็นน้ำอุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีลาลาเบลอะ
อยู่ในงานด้วยครับแล้วก็เข้ามาตีสนิทกับเธอแล้วก็ชวนเธอดื่มเหล้าช็อต
มันคล้ายกันไหม เป็นแบบช็อตเล็กเล็กแล้วก็แบบเพียวอะค่ะ อ่า เหล้าช็อตก็คือ ไม่ผสมอะไรเลย
แล้วน้ำอุ่นก็บอกเธอว่าเหมือนกับสนใจเธอขอไลน์ไอดีหน่อยได้ไหม
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเธอก็ไม่ได้คิดอะไรจากนั้นเนี่ยค่ะ
คนในงานก็พยายามให้เธอดื่มเหล้าช็อตบังคับชวนดื่มอะไรแบบนี้
แต่เธอนะทำทีเป็นดื่มแล้วก็บ้วนใส่แก้วข้างเธอก็เลยไม่เมา
ทำเป็นดื่มแล้วก็หันไปบ้วนใส่อีกแก้วนึงอะไรแบบนี้เธอมีเทคนิค
เหล้าช็อตแบบนี้ต่อให้คอแข็งกินเก่งขนาดไหนเนี่ยยังไงก็เมา
เมาแบบเมาเละเลยอะใช่ค่ะแล้วก็เหล้าช็อตที่ให้กินไม่รู้เหล้าอะไร
เหล้าบางอย่างช็อตนึงเนี่ยดีกรีแอลกอฮอลมันเยอะมากถึงขั้นที่เขาบอกว่า
ตลอดทั้งวันให้กินได้วันละแค่สองช็อตอะ บางอย่างนะแต่เราไม่รู้ว่าเขาให้กินเหล้าอะไร
ในเล่าช็อตด้วยอะ ใช่ค่ะ ซึ่งน้องคนนี้บอกว่าก็พยายามระวังตัวเลย
บ้วนทิ้งเลย บ้วนทิ้งเธอบอกว่าพอใกล้ถึงเวลาที่หมดเวลาว่าจ้างแล้ว ครับ
พี่ที่ติดต่อให้มาทำงานมาบอกเธอว่าอย่าเพิ่งกลับสิอยู่ต่อได้ไหม
เธอก็เลยนั่งคุยกับคนในงานต่อสักพักหนึ่ง แล้วเธอบอกว่า มีพริตตี้อีกคนนึงนะคะ
ในสภาพที่เมามากแทบจะเดินไม่ไหวอยู่ในงาน
เธอก็เดินไปดูเพราะเธอเห็นว่าก็เป็นพริตตี้เหมือนกันทำงานอาชีพเดียวกันเธอเป็นห่วง
เดินไปดูแต่ทุกคนที่อยู่ในงานบอกเธอว่าไปห่างไม่ต้องมายุ่ง
แล้วน้ำอุ่นอาสาเลยบอกเดี๋ยวดูแลเองเดี๋ยวจะดูแลพริตตี้คนที่เมาเดินไม่ไหวคนนี้เอง
แล้วน้ำอุ่นอุ้มพริตตี้คนนี้ออกไปค่ะ
คริสเนี่ยก็พยายามจะถามว่าจะพาเขาไปไหนน้ำอุ่นก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปนอนและดูแลเองไม่ต้องมายุ่ง
คริสพยายามไปห้าม พยายามไปห้ามน้ำอุ่นแต่คนในบ้านมาด่าเธอค่ะ
มาบอกว่าอย่ายุ่งแล้วก็มาด่าเธอแล้วก็พยายามจะทำร้ายร่างกายเธอด้วย
เธอบอกว่าเธอสังเกตเห็นยาเคจำนวนนึงนะคะอยู่ใกล้ใกล้กับแก้วเหล้า
ถูกใส่อยู่ในถุงซิปเป็นถุงพลาสติกใส แล้วก็สังเกตเห็นว่าคนในงาน
ใช้นิ้วแตะเข้าไปแล้วก็เอามาสูดดมแต่เธอบอกว่าจำไม่ได้ว่าใคร
ในบ้านไฟสลัวมากคือมองหน้าแทบจะไม่เห็นว่าใครเป็นใคร
เปิดเพลงเสียงดังมากเธอก็เลยบอกว่าเธอรีบกลับ จนเวลาต่อมาเธอเห็นข่าว
เห็นข่าวเนี้ยเห็นข่าวลาลาเบลอะแล้วก็จำน้ำอุ่นได้ว่าเธอเห็นในงาน
แล้วก็อุ้มพริตตี้คนนึงที่อยู่ในงานที่เมาอุ้มออกไป
เธอก็เลยตัดสินใจว่าเธออยากจะให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนกัน
แล้วก็มีพริตตี้อีกสองคนค่ะหลังจากนั้นพริตตี้เขาก็กลับกันก่อน

อุ่นเขาเข้ามาอะไรคุยกับเราหรือพยายามที่จะมอมเหล้าเราไหมคะ ก็มีค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้เมา
ค่ะวันนั้นหนูบ้วนใส่แก้วน้ำโค้กหมดเลย ทำไมเราถึงบ้วน
พี่ถ้ากินเหล้าในปริมาณมากขนาดนั้นหนูต้องเมามากแน่
ก็เลยเหมือนเป็นเทคนิคการเอาตัวรอดของหนู
เขาลักษณะคือตั้งใจที่จะมอมเลยไหมลักษณะ

แล้วเขาก็ได้เรียกพิตตี้มาใหม่อีกคนนึง

แล้วเด็กคนนั้นก็เมามากแล้วก็เขาก็อุ้มไป

ก็เข้าไปห้ามหนูถามว่าเอาเขาไปไหนอะไรอย่างนี้

มีบาลากุแล้วก็มีเหล้าค่ะ
มียาเสพติดด้วยไหม
เห็นค่ะแต่ว่ามันเป็นส่วน

แล้วไอ้หุ่นเล่นด้วยไหมคะอัพไหมคะ หนู

วันนั้นได้เจอกับเบลด้วยไหมคะ?

เนี่ยค่ะนอกจากคริสต์คนนี้แล้วนะคะ
พริตตี้อีกคนที่ถูกน้ำอุ่นอุ้มไปในวันที่คริสต์อยู่ในบ้าน
ก็สำคัญนะผู้หญิงคนนี้เขาติดต่อกลับมาแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเขาตื่นมาอีกทีอยู่ในห้องนอนคอนโดของน้ำอุ่นค่ะ

ใช่ไปอยู่ในห้องนอนคอนโดของน้ำอุ่น
ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้กำลังประสานกับเจ้าหน้าที่ว่าอาจจะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มนะคะ

จะได้รู้พฤติกรรมของน้ำอุ่นว่าเป็นยังไง

คืออุ้มสาวออกมาทุกคืนไง
แสดงว่านายคนนี้เนี่ยก็จะแฝงตัวมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
แวะเวียนมาหาเขาอยู่เรื่อยมาปาร์ตี้กับเขาแล้วก็พอมีพริตตี้สาวคนไหนที่ถูกใจก็จะไปมอมเขา
ใช่ ได้มาเนี่ยเป็นแบบนี้นะ แล้วก็พาออกไปอย่างนี้ที่
อาจจะไม่จริงก็ได้นะฮะอาจจะไม่จริงก็ได้เขาก็ต้องไปชี้แจงอะไรกับตำรวจเอา
แต่ว่าวันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปเปิดใจเจ้าของบ้านเจ้าของจัดงานปาร์ตี้ที่บางบัวทองทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

เขาเล่าพฤติกรรมแบบโอ้โห คือถอดหมดเปลือกเลยอะ
คือก่อนหน้านี้เขาไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วรอบนึงแต่ว่าทีนี้เขาให้ข้อมูลอย่างละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ให้เข้าไปดูด้วยว่ามันมีอะไรอยู่ในบ้านอะไรยังไงบ้าง

แต่ว่าล่าสุดนะคะมีนางสาวเดียที่เป็นโมเดลลิ่งอะค่ะ
ที่จัดหานางแบบพริตตี้ให้ไปร่วมงานปาร์ตี้เนี่ยก็ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สนบุคโลในฐานะพยานนะคะ
เพราะว่าเป็นคนจัดหาพริตตี้ให้ไปรับงานตามสถานที่ต่าง
หนึ่งในนั้นก็รับงานให้กับบ้านที่จัดปาร์ตี้ย่านบานโบทองบ้านหลังนี้ล่ะค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้ถ้าใครต้องการหญิงสาวหน้าตาดีไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ก็เป็นลักษณะเหมือนโมเดลลิ่งปกติแล้วค่ะ
โมเดลลิ่งเขาก็จะมีนางแบบพริตตี้อยู่ในสังกัดของเขา
ก็จะเป็นคนจัดหางานให้เวลางานติดต่อมาเขาไม่ได้ติดต่อพริตตี้โดยตรงนี่จะต้องมีคนกลางอยู่แล้ว
ตี้เขาไม่คุยงานกับลูกค้าโดยตรงอยู่แล้ว
จะต้องมีคนเรียกขาตัวให้ถามสถานที่ให้รายละเอียดให้ก็เหมือนผู้จัดการส่วนตัว
จัดหางานให้ ใช่แล้วคนนี้ก็เป็นคนที่จัดหางานให้กับลาลาเบลด้วยไง คนนี้ก็หักเปอร์เซ็นต์อะไรไป
ก็เลยจะต้องไปให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยานนะคะ
ก็เพื่อประกอบสำนวนคดีนะครับ